นี้ต้องการจะเรียนหนังสือครับคุณผู้ชมฮะ
ผู้หญิงอายุสิบเก้าปีครับนะฮะ
ชาวจังหวัดจันทบุรีสู้ชีวิต
ต่อขวดโชว์ต่อขวดเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
ต่อขวดโชว์ส่งน้องเรียนหนังสือครับ
คือพ่อแม่จากไปอย่างกระทันหัน

นี่คือถนนคนเดินหน้างานกระโจมไฟแหลมงอบ
ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานลอยกระทงของเทศบาล
ตะบนแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดจันทบุรีครับ
เดี๋ยวดูนะนี่เพื่อทุนการศึกษา
นางสาวสสิทรสุขสวัสดิ์หรือว่าน้องทิพย์อายุสิบเก้าโชว์ต่อขวดครับ
รับบริจาคนะครับเพื่อเอาไปเป็นทุนการศึกษา
นักท่องเที่ยวไปนะฮะประชาชนไปชมงานก็ไปดูแล้วก็ไปบริจาคให้เธอได้
ทิพย์เล่าบอกว่าไม่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ไม่มีแล้วเสียชีวิตหมดแล้วเธอจบแค่ปหกปัจจุบันอยู่กับญาติ
ญาติก็ค้าขายก็รับจ้างทั่วไปหาเงินนะฮะที่จะส่งน้องเรียนหนังสือ ครับ
คนแรกเนี่ยอยู่มหนึ่งคนที่สองอยู่ปฐมศึกษา
การแสดงต่อขวดของน้องทิพย์นะคิดค้นฝึกด้วยตัวเองแรกเหรอโอ้โห
พี่นักข่าวหนูซื้อขวดมานะมาต่อทดลองแตกหมดครับ
แตกหมดจนเริ่มมีทักษะนะฮะออกงานได้
ออกงานได้เสร็จครับนางสาววันทินีจันทวงอาของน้องทิพย์เล่าบอกว่า
แล้วกำพาแม่นะอาศัยอยู่กับพ่อนะต่อมาพ่อก็เสียชีวิตไปอีกคนนึง
อยู่กับน้าก็ถูกรังเกียจนะครับก็เอามาอยู่ด้วย
อยู่รวมกันสามคนเนี่ยเธอคอยดูแลเรื่องที่พักอาหารการกิน
ส่วนน้องทิพย์ก็หาเงินมาช่วยกันจ่ายค่าน้ำค่าไฟส่งน้องเรียนหนังสือ
คุณผู้ชมชีวิตของน้องทิพย์เนี่ยนะถือว่าสู้มาด้วยตัวเอง

เรียนกศนน่ะอยากเรียนกศน นะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวทำงานขายของไปด้วยเก็บเงินไปด้วยพร้อมเมื่อไหร่สมัครเรียนทันทีครับ